คนเราทุกวันนี้นะคะทำทีทำท่าเป็นลูกค้า
แต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นโจรคือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
เข้าไปปล้นร้านลักษณะขายสิ่งก่อสร้างอะค่ะพอเข้าไปเนี่ย
บอกว่าขอซื้อของนู่นนี่นั่นให้ทางเจ้าของเนี่ย
จัดของให้และช่วงนั้นแหละเจ้าของเขาเผลอไงคะ
ล้วงเอาเงินในเลี้ยงชักใต้เคาน์เตอร์ไปนะคะ
นี่ภาพมาแล้วค่ะนี่คือคนร้ายนะ
จอดรถจักรยานยนต์ไว้ที่หน้าร้านแต่ใส่หมวกกันน็อกนะ
ช่วงที่เดินเข้าไปในร้านค่ะทำทีทำท่าเลือกซื้อของ
เหมือนกำลังคิดว่าจะเอาอะไรดี
และนี่คือน้องสาวของเจ้าของร้านตอนนั้น
รับเฝ้าร้านให้นะคะก็เดินออกมาถามอาจจะเอาอะไร
เขาก็บอกไปว่าเขาจะเอาอะไรบ้างหนึ่งในนั้นเขาบอกว่าขอกาแฟกระป๋อง
อ่า อ่าแล้วเขาก็สั่งว่าให้เตรียมนู่นเตรียมนี่
และในช่วงที่เนี่ยค่ะเขากำลังจะหันไปเตรียมของ
เดี๋ยวนะคะนี่เขามีลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาด้วย
เขาก็พูดคุยกับลูกค้าทุกคนไงกำลังดูว่าใครจะเอาอะไรบ้าง
หลังจากนั้นนะเดี๋ยวจะไปเตรียมของให้ผู้ชายคนนี้
ช่วงที่เผลอเท่านั้นแหละค่ะ โอ้โหผู้ชายคนนี้ออกฤทธิ์เลย ค่ะ
จากลูกค้ากลายเป็นโจรเนี่ย มาแล้วค่ะ คนปอดคน ค่ะ
เอามือล้วงเข้าไปในลิ้นชักดึงออกมาและเป็นช่วงเวลาที่คนเฝ้าร้าน
ออกมาเจอพอดี เดี๋ยวจะออกมาเจอนะคะช่วงเนี้ย อ่า
แล้วใจกล้ามากเลยนะเป็นผู้หญิงนะแต่เอามือไปทุบหลังเขาอะค่ะ
ตรงเข้าไปเลยเห็นถามทำอะไรทำอะไรเนี่ยพุ่งเข้าไปเลย
พุ่งเข้าไปตอนนี้เนี่ยค่ะแล้วเจ้าโจรก็หยิบมีดออกมานะคะ
แล้วบอกว่าหยุดนะอย่าทำอะไรนะนี่คือการปล้นพูดเหมือนในหนังเลย
และหลังจากนั้นค่ะก็ได้เงินไปด้วยนะ
เพราะว่าวิ่งตามไม่ทันนะคะได้เงินจากลิ้นชักไปเนี่ยนะคะ
หลายพันบาทเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็น
เมื่อวานนี้ที่ซอยบุญสิริตำบลปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
น้องของเจ้าของร้านบุญสิริวัสดุเกาะสร้างนะคะ

ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบทะเบียนด้วย
เข้ามาจอดหน้าร้านก่อนทำทีทำท่า
สั่งซื้อของแล้วก็อาศัยโอกาส

ลิ้นชักเอาเงินไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ล้นออกมาข้างนอกใช่ไหม แล้วพอดีอะตรงเก๊ะตังนะคะ เนี่ยมันไปเอื้อมไป
พอดีหนูเดินออกมาหนูถามมันว่า

นี่คือการปล้นมันบอกปล้นปล้น
แต่มันพูดชัดนะน่าจะเป็นคนไทย
แล้วมันก็ สู้กันอยู่ตรงนั้น
หนูก็ดึงกางเกงมันทุบมัน
หนูว่าเอาค้อนทุบหนูก็ยกไม่ไหว
มีดปลายแหลมที่มันทำกับข้าวประมาณนี้จ้ะ

ใช่มีมีดด้วยนะอันตรายมาก
อันตรายนะคะเอาอย่างไรก็ตามร้าน
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งที่หน้าร้านและที่นอกร้านนะคะ
ได้ภาพแบบนี้เลยนะไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองสมุทรปราการแล้ว